ความเดือบร้อนของผู้เลี้ยงปลากระชังกันหน่อย
เขาเลี้ยงปลากดคังคุณผู้ชมที่ทองผาภูมิกาญจนบุรี
จู่มันลอยตายเกลื่อนแบบนี้
แล้วมันกำลังจะจับไปขายได้อยู่แล้ว
คุณผู้ชมแล้วปลากดคังมันปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่น้ำหนักเยอะสุดถ้ามันโตเต็มที่เต็มวัยเนี่ยเป็นร้อยกิโลก็มีนะฮะ
มูลค่ามันก็มหาศาลหลายสิบล้านบาทมากเลย
ตอนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วนะ
ชาวบ้านเนี่ยสามสิบกว่ารายครับ
เขาเลี้ยงเอาไว้ในกระชังปลาในอ่าวพระธาตุโบอ่อง
อยู่ในพื้นที่หมู่สองบ้านปินล็อกขี้อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
มันลอยตายเกลื่อนแบบนี้คุณผู้ชม
เดือดร้อนมากเลยเขาเลี้ยงมาสามปีแล้วหมายถึงว่าปลาชุดนี้เลี้ยงมาสามปีแล้ว
สาเหตุเนี่ยยังไม่รู้เพราะมันตายอย่างเงี้ยลอยมาสามวันแล้วนะครับชาวบ้านต้องเก็บปลาที่ตายเนี่ย
กองไว้ริมตลิ่งนะฮะตอนแรกเขาบอกว่าเบื้องต้นเขายังไม่ทราบสาเหตุ
แต่ว่าคาดว่าเบื้องต้นมันเกิดจากเรื่องของการที่ปานนั้นมันขาดออกซิเจนในน้ำนะฮะ
ออกซิเจนมันไม่เพียงพอตอนแรกก็พยายามจะย้ายกระชังไปอยู่กลางอ่าว
แต่ไม่เป็นผลครับปลาขนาดใหญ่ตั้งแต่สามกิโลถึงแปดกิโลมันหงายท้องก่อนช่วยไม่ได้นะฮะ
ต้องเร่งเก็บปลาขึ้นไปฝั่งไปกองรวมกัน
ปลาทั้งหมดเริ่มส่งกลิ่นเน่าเหม็นคะคลุ้งไปทั่วเลยนะฮะ
อยากจะให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมาช่วยกันหน่อยนะฮะ
สิ่งสำคัญคือเดี๋ยวจะมีเชื้อโรคตามมา
ตอนนี้ปลาตายเป็นร้อยตันแล้วนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เอาไปกองไว้ริมตลิ่งแล้วยังไม่ทราบว่าต้องทำอย่างไร
ถ้าปล่อยเอาไว้น้ำก็เสียอีกนะครับตอนนี้ก็เดือดร้อนมากเลย
เกษตรกรกลุ่มนี้เขาเลี้ยงปลาในกระชังมากว่าสิบปีแล้ว
เพิ่งเจอปัญหาแบบนี้เป็นครั้งแรกตั้งแต่เลี้ยงมา
แต่ก่อนเคยมีเรื่องของปลาติดเชื้อโรคก็สามารถรักษาได้
แต่ตอนนี้ไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมปลาในกระชังมันตายทุกกระชังเลย
แล้วก็ตอนนี้เอาขึ้นมาก็ไม่สามารถทำอะไรได้แปรรูปก็ไม่ได้
เพราะปลามันตายแล้วมันก็เน่าส่งกลิ่นเหม็น
อยากจะให้หน่วยงานของรัฐเข้าไปช่วยกันหน่อย
จริงปลาชุดนี้มันต้องจับขายตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้ว
แต่พอมันติดโควิดสิบเก้าก็ไม่มีคนซื้อจับขึ้นมาก็ขายไม่ได้
ถ้าเกิดว่ามันสามารถจับขึ้นมาขายได้นะ
มูลค่าของมันเนี่ยรายได้ที่เขาจะได้เนี่ยสิบห้าถึงสามสิบล้านบาท
ในส่วนของชาวบ้านกลุ่มนี้ที่เลี้ยงกันสามสิบรายเนี่ย

แล้วอยากจะวอนให้หน่วยงานของรัฐลงไปช่วยเยียวยาพวกเขาหน่อย
เพราะตอนนี้เดือดร้อนมากเป็นหนี้เป็นสิน
หมดเนื้อหมดตัวเพราะว่าก็ต้องกู้หนี้ยืมสินมาทำการเลี้ยงป่าชุดนี้หน่อย
อะไรก็ถ้าเกิดว่าหน่วยงานของรัฐได้ยินแล้ว
ก็ฝากไปช่วยชาวบ้านกลุ่มนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับ
ดูปัญหามันมาจากน้ำแน่
ในน้ำหรือว่าสารเคมีหรืออะไรหรือเปล่า ใช่

เดี๋ยว ร้อนเดี๋ยวหนาวอะไรแบบนี้ นะครับ เออฮะ